และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ

อุรับ อุหรือยังถ้ายังไม่หลับ เอามือขยับ

ทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

ภาพบุรุษสุดซ่ามาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวจะมาทำเพื่อโครงการ
บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่แล้วทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
ทำคะแนนทิ้งห่างทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าเพิ่มไปอีกหนึ่งคะแนน
ตอนนี้มีคะแนนสี่ต่อสองในยกนี้ทีมสุภาพบุรุษสุด
ต้องส่งเล็กพริกขี้หนูอย่างโนเกียมาเรียกคะแนนในยกนี้
แต่น้องไอริชจะยอมอ่อนข้อหรือไม่ต้องมาลุ้นกันครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

คณะกรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
พี่หอยพี่ไอซ์และพี่ฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
พบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมครับขอเชิญขึ้นสู่เวทีเด็กซ่าครับ

ใครที่พลาดโอกาสไปบ้างนะฮะ
แล้วก็ที่พ่ายไปบ้างในเกมการแข่งขันเนี่ยร้องไห้เสียใจบนนี้จบ
พอลงข้างล่างไปก็เป็นพี่เป็นน้องกันเล่นกันแล้ว

เห็นโนเกียไปร้องต่อที่ลานจอดรถนะ

ลงสังเวียนกับหนูไหม บอกตามตรงใครจะสู้โนเกียล่ะ ทำเป็นเก่ง
เกิดอะไรขึ้นครับพี่แซคครับ ครับผมสำหรับในยกนี้นะครับ

ไอริสร้องเพราะมากเลยครับ เออ ไอริสแล้วลูกเป็นไงครับเขาท้ามาขนาดนี้แล้วอะ

จริงแล้วเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนภาษาอังกฤษเนี่ย
ไม่ค่อยมีทักษะในเรื่องของภาษาอังกฤษ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นที่เขาภูมิใจมากก็คือ
เขามุมนะจนกระทั่งว่าเขาไปฝึกร้องเพลงสากล

มันมีแรงบันดาลใจยังไงหนูเริ่มยังไงลูก
แม่ชอบฟังเพลงสากลด้วยค่ะ
แล้วตอนนั้นมันยกเพลงสากลค่ะแล้วหนูก็เลยอยากลองร้องดูค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้มีเพลงมาโชว์เราด้วย

แม่ชอบเพลงสากลด้วยค่ะ
ครับ Jingle bell jingle bell ขอโทษครับโนเกียไปร้องไห้ต่อที่ลาน
จอดรถ แล้วคนอะไรร้องเพลงภาษา
อังกฤษร้องเป็นลิงตีฉิ่งเลยอะ เขาชอบเที่ยวงานวัดไง มีกระซิบมาด้วย ผมก็ร้องได้ผมก็ร้องได้ เฮ้ยทำได้ด้วยทำได้ด้วยนี่ นี่ก็คือความภาคภูมิใจของน้องนะครับ
นะส่วนนี่ก็อีกหนึ่งคนโนเกียรางวัลลูกกระตันยูก็ได้นะครับ
แต่ก่อนหน้าที่จะได้รางวัลลูกกระตันยูเนี่ยนะครับเป็นความภาคภูมิ
คืออะไรลูก ไปลำม้า ไปลำม้าครับ ไปเล่นม้า ไปโชว์วัฒนธรรมไทยของเรานะครับ กี่ประเทศลูกที่ไปมา
เจ็ดประเทศครับ เจ็ด ไปได้ยังไงคะคุณพ่อ เจ็ดประเทศ ก็คือมีสายทางทางทางทางฝั่งยุโรปเนี่ยเป็นคนแจ้งมา ทุกอย่าง ออกค่าใช้จ่าย ทางนั้นเขาอยากดูน้อง โนเกียเลยเหรอ

เลย ตอนโนเกียห้าขวบครับ ประมาณปีไหนอะ

ลำอะไรนะลำม้า ตัวเท่า ลำม้า
ล่อเองนะ ลำให้ดูได้ไหมอะ ได้พี่ฝนขอดู

มา เฮ้ย พี่เออันนี้ป่ะที่เขาใช้ในเล่นลิเกก็ใช้ ใช่ครับ

อะไรลูก ใจเบิด พี่เอส่งไม่ดีจิ้มตาน้องเลย นี่
ภาพยนตร์ ดีดีดีดีดนตรีมาครับ
ซึลัมสวยนะครับ
หลง ปิดชีพตัวเองซะงั้น
ต้องขอปรบมือให้เด็กทั้งสองคนนี้จริงนะครับ
ว่าเขาพยายามแล้วก็มีมานะ

ถึงได้ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็จะมีความภาคภูมิใจของเขา
ขอบคุณพี่เลี้ยงสุดแซ่บของเราครับพี่แจ๊คชุมแพรครับขอบคุณครับลูก
ยกที่เจ็ดนี้ใครจะเปิดศึกก่อนครับ
ไอริครับ ไอริ
ไอลี่
ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกว่าว้า
เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด
โลกใบใหญ่เหลือเกิน

อยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที
แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ
สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร
โลกใบใหญ่ ใบ เดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ
แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ

เธอนั้นคือความ
รัก
ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย
ฉันโชคดีเหลือเกิน

ชีวิตเหมือนได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย
เธอเป็นมากกว่ารัก
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่าง
ที่เติมเต็มหัวใจ
จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
เธอเป็นมากกว่ารัก
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
และสุดท้ายก็เจอ
ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ
จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
จากนี้ทุกลมหายใจ
ฉันคือเธอ

จบไปแล้วครับจากไอริสนะครับ

ครับ โอ้พี่อลิสร้องเพราะ
ขอบคุณค่ะ

คะพี่ไอซ์เป็นไงจ๊ะ พี่ไอซ์รู้สึกว่า

เติมเต็มหัวใจ

แบบมันเชื่อนะคะ และสุดท้า
ก็เจอ ว่าฉั
คือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ

เธอเป็นมากกว่ารัก

ครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิต ใช่ไหม

ไม่ใช่อย่างนั้น คือจริงๆ แม่

ขอบคุณนะ น้องไอ

ครับ รับ
หรือยังถ้ายังไม่
หลับ เอามือขยับ

และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอ
คือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ

เลยว่าร้องได้เพราะ ซึ้งกินใจมากๆเลยนะครับและคิวต่อไปนะครับถึง

ได้เพราะขนาดไหนเชิญรับฟังครับ
นอนรับหรือยังร้อยช่างของพี่
ถ้าเจ้ารับขอให้ฝันดีฝันถึงพี่นาทีละหน่อย
หากตื่นลืมตา จงรู้ว่าพี่มายืนคอย
เปิดหน้าต่างออกมาสักหน่อย พี่จะคอย ชื่นใจชื่นใจ
อยากขึ้นไปหาแก้วตาก็ท้อ คิดไปหัวใจลำฟอ
เก่งกลัวพ่อไม่กล้าขึ้นไป
แต่รักเรือล้นต้องฝืนทนสู้อด
ทำใจ ก้าวขาไปหรือไม่ไป
แล้วส่งหัวใจขึ้นไปก็ พอ
รับ หรือยังจะยังไม่รับ
เอามือขยับ จับหน้าต่างแห้งบ้างสิน้อง
โผล่หน้าออกมา
ให้รู้ว่าพี่มายืนรอ
ได้เห็นสักนิดก็พอ
เป็นคำขอร้องจากดวงใจ
พี่ส่งหัวใจขึ้นไปถึงห้อง
ให้รู้ว่าพี่รักน้อง
ยืนแอบมองจนท้องฟ้าใส
ฟ้าสางแล้วเนื้อไม่เห็นหน้าพี่ก็ ไม่ไป
สาธุหลวงพ่อดลใจ ให้สาวไว้โผล่หน้า มามอง
ครับ
รับ หรือยังถ้ายังไม่หลับ
เอามือขยับ จับหน้าต่างเองบ้างสิ
น้องโผล่หน้าออกมาให้รู้ว่าพี่มายืนรอ
ได้เห็นสักนิดก็พอ เป็นคำขอร้องจากดวงใจ
พี่ส่งหัวใจขึ้นไปถึงมอง ให้รู้ว่าพี่รักน้อง

เฝ้ารักเฝ้ารอของพี่รุ่งสุริยานะครับ เอาตัวนี้กลับบ้านดีกว่า พ่อ อยากได้แบบนี้ทำให้หน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ย ไป นั่ง ไอ้ ไอ้ไอ้นี่ก็ไม่ขัดเลย หนูเป็นไงลูกไอริสลูก โนเกียเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็พลังเสียง
เยอะมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง อ้าวพี่ฝนเป็นไงกับเพลงนี้ ชื่นใจ

กการที่เขาแบบเปล่งเสียงออกมาเลยอะไม่ใช่เขาแบบอยากจะตะเบงก็ตะ
งนะลูกหยอดเขาก็มีนะอาการที่แบบ
มองสาวแบบให้สาวแบบยื่นหน้ามาหน่อยพี่

อะไรเงี้ย คือมันให้ความรู้สึกแล้วก็ให้อารมณ์ได้หมดเลย ลูกเคยทำเหรอลูก เปล่าเหรอทำไมมันเหมือนแบบเหมือนคนมีประสบการณ์เลยนะ เปล่าครับ
พี่ส่งหัวใจขึ้นไปถึงห้อง ให้รู้ว่าพี่รักน้องยืนแอบมองจนท้องฟ้าใส
แล้วเสียงเขาเนี่ยพลังสุดๆออกมาสุดๆออกมาเยอะมากเลย
คือมันเต็มจริงแล้วคนฟังมันก็เต็มอิ่มมากเลย
อีกอย่างหนึ่งที่ยังพลาดอยู่ก็คือในเรื่องของอักขระนะลูกนะแค่นั้นเองค่ะ
ถือว่าเก่งมากแล้วเพลงนี้ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ทุกคนก็ร้องได้ไม่ใช่นะ
ไม่รอดหลายคนเลยนะ ผู้ใหญ่ก็ร้องไม่ได้นะลูกแต่โนเกียทำได้อะ
ถือว่าเก่งมากๆเลยครับเด็กอัจฉริยะครับสุดยอดครับ
ในส่วนของน้องโนเกียเมียแสนเนี่ยนะครับผม
พยากรณ์ไว้เลยอย่าเพิ่ง รีบนะ ลูกนะ เมีย แสน
โนเกียเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ เยอะมากพ่อ จ้ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุเท่านี้เนี่ยทำให้พี่ไอซ์เชื่อในแนวคิดหนึ่งเลย
จากที่แบบคลุมเครือมาตลอด คนเราระลึกชาติได้จ
ริง เนี่ยมาในร่างของตาแป๊ด ฮะ ทำไมอะ
ผมเคยไปร้องเพลงแล้วเจอตาแป๊ดร้องเพลงอยู่
ที่แถวทุ่งแสลงหลวง
ใช่ครับเมียหนูชื่อเปิด
คือมันเป็นไปได้ยากมากเลย

จะสามารถเก็บรายละเอียดได้ครบมากขนาดนี้
อันนี้คือถึงขั้นไม่กล้าวิจารณ์เลยนะ
เพราะว่าเราก็รู้ว่าตัวเราเองทำไม่ได้ขนาดนี้แน่นอนเลยอะ
ถือว่าเพลงนี้โนเกียสุดยอดยอดเยี่ยมมากครับ
ผมว่าตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเลย
เพราะว่าผมรู้สึกเลยตอนที่เขาเดินมา
ตอนแรกยังไม่มีอะไรพอเพลง intro ขึ้นเท่านั้น
เมื่อกี้ยังคุยกับพี่ไอซ์เลยบอกเหมือนองค์ลงเลย มีออร่าขึ้นมาแบบ ครับ
ฟรึ้งขึ้นมาเลยอะร้องท่อนแรกอีกสักครั้งได้ไหมฮะ
นอนหลับหรือยัง รอยช้ำของพี่
ถ้าเจ้ารับขอให้
ฝันดี ฝันถึงพี่ นาทีละหน่อย ไปอีกไปอีก

คือเขาร้องจนเราเราตามเขาไปเรื่อยจนจบเพลงอะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขาเดินมาหาพี่ฝน
เป็นเด็กน้อยนะฮะมาลูบหน้า
มือของเขาเนี่ยบอกเลยเหมือนเต่าอะ

พี่ฝนนี่ใหญ่ใหญ่แต่เขาเหมือนเหมือนเต่าอะมันลูกมันลูก เออ
มันดูน่ารัก มันดูน่ารักแล้วมันมันได้ feeling
แล้วก็แบบขอให้เติบโตไปเป็นศิลปินที่ดีแล้วก็เป็นศิลปินที่เก่ง
และเป็นศิลปินที่สุดยอดในเมืองไทยแล้วกันนะครับ

สมเป็นเก่งเล็กน้องโนเกียร้องเพลงเฝ้ารักเฝ้ารอได้ถูกใจกรรมการแบบนี้
น้องไอริชเจองานหินซะแล้วนะครับเนี่ยช่วงหน้ารู้ผลครับ
สนับสนุนโดยแอนตาซินเยลโรคกระ

ร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนแอนตาซินเจล และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ รับ
หรือยังถ้ายังไม่หลับ เอามือขยับ

วันแรกยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับผม
เรื่องอารมณ์เพลงเรื่องการร้อง
เทคนิคการร้องน้องครบทุกอย่าง
ก็อยากให้โนเกียครับรักษาเสียงตัวเองนะครับผม

ถ้างานเยอะโยนมาให้ผมครับ
ครับผมตอนนี้ แย่งงานเด็กหน้าจอเลยเหรอ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนครับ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

เก่งและความสามารถของเด็กน้อยนะครับ

ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าเสียงดี

หน้าจะเกิดอะไรขึ้นติดตามด้วยใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ตระกูลอัวเป็นคงจีน ออกโบยบีงมาจากแรงกาย
โอ้ เดี๋ยว หล่อ จังเลยอะ เจ้า ฮะ เจ้า

ข้าจะมาหาคู่ของข้า หมา
มาถูกที่แล้วล่ะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง